แม่กับทนายเดชาเขาจะแจ้งความใคร
แม่ ลุยแจ้งความอดีตคนมีสีหิวแสง
ผมนึกได้คนเดียวปุ้ยนึกได้กี่คน

เออเราเดาเราเดาเรา เดานะฮะ เออ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ

โพสต์ข้อความบนเพจทนายคลายทุกข์ระบุว่า
วันนี้เวลาบ่ายสองโมงทนายเดชาจะพาคุณแม่พนิดา

ไปพบพนักงานสอบสวนที่สพเมืองนนทบุรี
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมนะฮะ
โพสต์ไว้แค่นี้เป็นปริศนา
ทีมข่าวเราไม่ได้เนี่ยโพสต์แค่นี้ไม่ได้นะฮะ
ทีมข่าวจึงโทรศัพท์ไปสอบถามทนายเดชา
ว่าพี่จะไปแจ้งความใครบอกใบ้ได้ไหม
เขาบอกจะไปแจ้งความเอาผิดนะฮะ
กับอดีตคนมีสีที่หิวแสง
ในความผิดตามมาตรา สามสองแปด หรือ สามร้อยยี่สิบแปด ฐานหมิ่นประมาทนะฮะ
ซึ่งถือเป็นรายแรกในการแจ้งข้อกล่าวหาซะด้วยครับ
กับอดีตคนมีสีคนหนึ่งครับครับ
อดีตคนมีสีคนนึงเนี่ย
ที่ออกมาพูดเรื่องเบอร์ วี ไอ พี หรือเปล่าคะ
คนคนนั้นแหละครับคล้ายคนนั้นนะครับ
ที่พูดว่าเด็กเอ็นอะไรต่างเนี่ย
ทำนองเหมือนแตงโมเป็นเด็กเอ็น
มีคนจัดหาเด็กเอ็นเอาไปส่งบนโรงแรมอะไร
มีคนลงบนโรงแรมรออยู่อะไรทำนองนั้นนะครับครับ
อันนี้เราจะไปแจ้งแค่เขาคนเดียว

เดี๋ยวมัน พนักงานสอบสวนทำงานไม่ทัน

ที่เราจะไปแจ้งความเขาเอาผิดเขาอะค่ะ

ต้องหาหมินประมาทโดยการโฆษณานะครับ

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดนะครับ

ทนายเดชาใบ้ซะไม่สนุกเลย
ใบ้ซะรู้เลย เออใบ้ซะรู้เลย
นะครับ พอถามถึงกรณีที่สสเต้เนี่ยเขาไปตั้งโต๊ะแถลงกันเมื่อกี้เนี่ย
ว่ามีข้อพิรุธในคดีคุณแตงโมเนี่ย
ทนายเดชาบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกโอ้โหเหมือนละครฉากใหญ่ที่ดูแล้วตื่นเต้นมาก
หลังจากนี้ทนายเดชาบอกว่าเดี๋ยวจะปรึกษากับคุณแม่คุณแตงโม

หนึ่ง เอาผิดได้ไหม
เอาผิดได้ไหมกับสสเต้กับทีมงานที่ตั้งโต๊ะเมื่อกี้
คาดว่าเร็วนี้ครับคุณผู้ชมเร็วนี้นะ
จะได้เห็นบรรดาคนหิวแสงที่ออกมาแถลงกันบ่อย
ถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอนทนายเดชาจุ๊กกรู

มันต้องมีขออนุญาตทนายเดชาใช้หน่อย
ค่ะทีนี้กลับมาโฟกัสที่กระติกนะคะ
กระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม

ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมคะ

ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรก่อนนะคะ

กระติกคนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว
ในคดีเรื่องของการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
แก่พนักงานสอบสวนในคดีอาญา
ความผิดนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๑๒
โทษจำคุกสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
คุณผู้ชมวันนี้โฟกัสกระติกให้ดี
เพราะมีรายงานข่าวว่าวันนี้พนักงานสอบสวน
อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับกติกเพิ่มเติม
ในข้อหาพยายามทำลายหลักฐานจำได้ไหม
เดชากับคุณแม่ที่ไปร้องบอกว่า
กระติกไปลบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของตัวเองหรือเปล่า

ก็เลยเอามือถือของกระติกไปให้ตำรวจปอทไปตรวจสอบ
ผลออกมาแล้วผลออกมาแล้ว

ว่าจะมีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมหรือเปล่า

ได้มีการยื่นคำร้องต่อสารแขวงนนทบุรี
ขอผัดฟ้องกระติก ในข้อหาอย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะ
ผัดแรกเนี่ยผัดฟ้องได้หกวันก็คือห้าถึงสิบเมษายน
ต่อมาพนักงานสอบสวนนะคะมีการ ยื่นขอผัดฟ้องเป็นครั้งที่สอง
คราวนี้แบบไม่มีตัวกระติกนะคะเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนด้วย
เมื่อวานนี้ สิบเอ็ด เมษายน ศาลแขวงนนทบุรีมีคำสั่งให้ผัดฟ้อง
เป็นครั้งที่สองอีกหกวันก็คือตั้งแต่สิบเอ็ดถึงสิบหกเมษายน
เพราะฉะนั้นก็ผัดฟ้องสองครั้งแล้ว อืม
ว่าสิบสองวันแล้ว ในคดีนี้สามารถผัดฟ้องได้ทั้งหมดห้าครั้ง
ครั้งละหกวันหกห้าสามสิบ ถ้าเกิดว่าตำรวจเนี่ยนะคะ
ชั้นพนักงานสอบสวนไม่สามารถนำตัวกระติกไป
ส่งอายการเพื่อสั่งฟ้องภายใน สามสิบ วัน อายการจะต้องไปขออนุญาตอัยการสูงสุด
เพื่อยื่นฟ้องผู้ต้องหานะคะอืม
ต้องไปขออศอายการสูงสุดเพื่อยื่นฟ้องผู้ต้องหาค่ะ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของกติกเมื่อวานนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้จับตาต่อนะคะว่ากระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์
จะโดนอีกหนึ่งข้อหาหรือไม่นะคะ
ถ้าเกิดว่าข้อหาพยายามทำลายหลักฐานเนี่ย
ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ครับ
ก็จะโดนคุกเพิ่มด้วย นี่แหละนี่แหละ
จำได้ไหมทำไมอายการเขาถึงไม่ให้ตัดจบฟ้องไป

เพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้เรื่องต่างเนี่ยมันจะในคดีอาญาเนี่ย

ไม่ต้องรีบเอาให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยส่งมาทีเดียวเลยนะคะ